อีกหนึ่งครอบครัวค่ะทะเลาะกันเหมือนกันคราวนี้เป็นลูกกับพ่อเลี้ยงนะคะ
ลูกเนี่ยแค้นสะสมพ่อเลี้ยงมานานแล้วเพราะว่าเห็นพฤติกรรมมาตลอด
เวลาเมาชอบทำร้ายร่างกายแม่จนเขาไปทำงานต่างอำเภอมาก็ไม่ค่อยได้เจอกัน
สุดท้ายค่ะจากผลกระทบโควิดจะกลับมาอยู่บ้านกับแม่
กลับมาเห็นแม่สภาพสะบักสบอมถูกทำร้ายอะค่ะชุ้นขาดเลย
ลากตัวพ่อเลี้ยงที่เมาหลับอยู่ในบ้านอะออกมาหน้าบ้านแล้วเอา
ขออนุญาตเบลอภาพนะคุณผู้ชมเขาเอาเก้าอี้ปูนนะคะปูนนะคะ
ทุ่มใส่หน้าพ่อเลี้ยงตายคาที่เลยค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมจะเห็นคือเลือดไหลเป็นทางแบบนั้นคือสภาพสยดสยองมากนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตำบลจราเข้หินอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา
ตีหนึ่งที่ผ่านมานี้เองค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภคอนบุรีไปถึง
เห็นชาวบ้านกำลังมุงดูศพของนายสุเมธีฮวบกระโทกวัยสามสิบห้าปี
นอนตายอยู่หน้าบ้านแบบนี้นะคะคนก่อเหตุคือนายจิรพงศ์เกรดกิ่งวัยยี่สิบห้าปี
ลูกเลี้ยงก็ไม่ได้หนีไปไหนค่ะรอมอบตัวอยู่
รับสารภาพกับตำรวจทุกอย่างบอกว่าแค้นพ่อเลี้ยงคนนี้มานานมากแล้ว
เพราะว่านายสุเมธีชอบทำร้ายแม่เมื่อคืนเนี่ยเขาเพิ่งเดินทางกลับมาจากต่างอำเภอ
เจอสภาพแม่หน้าตาปูดบวมแล้วก็มารู้ว่าถูกทำร้ายอีก
หันไปเห็นนายสุเมธีนอนเมาไม่ได้สติอยู่ในบ้านโมโหมาก
เข้าไปทุบไปตีแล้วก็ลากออกมาหน้าบ้านแล้วทุ่มเก้าอี้ปูนใส่เลยค่ะ
จงเกรดกิ่งตาของนายจิรพงศ์ผู้ต้องหาเนี่ยนะคะก็เล่าบอกว่า
เมื่อคืนก่อนที่จะมีเรื่องกันเนี่ยนายสุเมธีเมาเดินมาที่บ้าน
แล้วก็มาตบตีลูกสาวเขาก็คือแม่ของผู้เกาะเหตุเนี่ยแหละค่ะ
แล้วพอหลานกลับมาเห็นก็คงทนไม่ได้ก็เลยก่อเหตุเลย
เคาะประตูปุ้งปุ้งปุ้ง ครับ มันรังแกจะมาตีลูกสาว อืม แล้วไอ้คืบหน้าแต่ก่อนนี่
มันก็ไปทำงานที่กระทบไทย
น้ำมันไง แล้วมันก็เลยมา ครับผม
มันมาพอดีมันก็เห็นเหตุการณ์ไง ก็อดไม่ได้
นายจงยังบอกด้วยนะคะว่าพฤติกรรมของนายสุเมธีเนี่ย
เขาเอือมระอากันไปทั่วเลย
เพราะเวลาเมาชอบทำร้ายร่างกายคนในบ้าน
จงเองก็เคยโดนเหมือนกันนะคะ
จริงหลานนายจิรพงศ์ก็เคยพยายามขอร้องแม่แล้วนะ
บอกว่าเลิกเถอะคนแบบนี้แต่ก็เรื่องของคนสองคนนะคะ
แม่ก็อาจจะเลิกไม่ขาดยังมีไปมาหาสู่กัน
สุดท้ายก็เลยเกิดเป็นเรื่องสุดท้ายนายจิรพงศ์ต้องโดนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ